คุณผู้ชมอยู่กับผมทัศนัยโค้ดทองนะครับ
แน่นอนนะครับเมื่อเราได้รัฐบาลใหม่ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่
สิ่งที่ประชาชนรอคอยและจับตาอยู่คือว่า
รัฐบาลจะมีนโยบายอะไรออกมาบ้างในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
สร้างรายได้ให้กับประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของปากท้อง
เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่ประชาชนอยากจะได้จากรัฐบาล
และอยากให้รัฐบาลทำอย่างเร่งด่วนที่สุดนะครับ
ก่อนหน้านี้ครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกมาประกาศ
บอกเอาไว้แล้วนะครับว่าจะมีการทำนโยบายอะไรบ้าง
ก็จะมีการทั้งกระตุกเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ
กระตุ้นการใช้จ่ายของภาครัฐเอกชนรวมถึงเรื่องของพี่น้องประชาชนครับ
คุณผู้ชมครับหลักที่นโยบายที่รัฐบาลจะทำนะฮะ
ที่จะเติมให้กับประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป
ใช้จ่ายรอบถิ่นที่อยู่ของตัวเองไม่เกินสี่กิโล
อันนี้หวังใจว่าประมาณต้นปีหน้าน่าจะมีการโอนเข้าไปได้ใช้
แต่ยังคงมีคำถามว่าจะเอาเงินงบประมาณจากส่วนไหนมาทำนโยบายนี้
จะส่งผลกระทบต่อวินัยการเงินการคลังหรือไม่ครับ
อย่างที่สองคือการแก้หนี้ให้กับภาคเกษตรกรภาคธุรกิจ
ก็มีการคิดเอาไว้ว่าอาจจะมีการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกร
เพื่อให้เขาสามารถนั้นทำอาชีพต่อไปแล้วก็เป็นการแก้ไขหนี้ให้ระยะสั้นได้ครับ
ประการที่สามนโยบายที่สามเป็นนโยบายเรื่องของการลดรายจ่ายด้านพลังงาน
วันนี้ผลคอรมอลก็ออกมาแล้วเป็นการเรื่องของลดค่าไฟ
รวมถึงเรื่องของการลดภาษีสัมภาษามิตรน้ำมันดีเซล
ก็เป็นการเริ่มต้นทำไปแล้วกับผลของคอรมอลในวันนี้ครับ
และนโยบายที่ สี่ เป็นนโยบายสำคัญคือเรื่องของการผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว
ล่าสุดนะครับท่านนายกมีการไปประชุมกับภาคการท่องเที่ยว
ประกาศว่าจะเริ่มใช้มาตรการฟรีวีซ่าสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนให้เข้ามาเที่ยวประเทศไทย
นโยบายนี้จะเริ่ม ยี่สิบห้า กันยายนนี้ไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
หวังใจว่าช่วงที่เหลือของปีครับคนจีนจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นให้เป็นไปตามเป้าหมายอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสนคน
แล้วมาดูว่าจะได้ผลกับเรื่องของการนำรายได้เข้าประเทศจากฟรีวีซ่าหรือไม่
และนโยบายที่ห้าครับคือเรื่องของการแก้ไขความเห็นต่างครับเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพัน
ตรงนี้จะใช้กระบวนการในสภาเข้ามาแก้ไขปัญหานี้
อันนี้เป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลบอกว่าจะทำ
แต่บางนโยบายได้หายไปจากการแถลงนโยบาย โดยเฉพาะเรื่องของค่าแรง หกร้อย บาท แล้วก็เรื่องของจบปตรีจะได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท
ยังคงเป็นคำตอบที่ประชาชนอยากจะถามท่านนายก
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับ
ไทยรัฐทีวีจะเป็นตัวแทนในการไปถามท่านนายกให้คุณผู้ชมว่าคำถามที่ประชาชนอยากจะรู้อยากจะได้ท่านนายกจะตอบอะไรนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าท่านนายกจะตอบอย่างไรเพราะว่าเดี๋ยว
และคุณผู้ชมจะได้มาร่วมฟังวิสัยทัศน์ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
และต้องบอกว่ามาที่ไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกหลังจากที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาพลิกอนาคตเพื่อประเทศไทยจากนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
และในไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสาม จะดำเนินรายการโดยคุณสรกลอดุลยานนท์นะครับ
เราย้ำอีกครั้งพบกัน สิบแปด กันยายนนี้วันจันทร์หน้าครับ เก้าโมงเช้า
ชมสดได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีและทุกช่องทางออนไลน์ครับ
ติดตามได้กับไทยรัฐทีวีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป